แต่ถือว่าเศรษฐกิจไทยยังคงอยู่ในช่วงของการคงตัวที่ดีนะคะ
เพราะว่าเมื่อวานนี้คุณผู้ชมตลาดหุ้นไทยยังคงปิดบวก
เราปิดบวกมาหลายวันแล้วแล้วก็ยังบวกอย่างต่อเนื่อง

เทเงินมาลงทุนที่ฝั่งเอเชียมากยิ่งขึ้นนะคะ
ไปดูดัชนีหุ้นไทยวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมเมื่อวานนี้นะคะ
ปิดที่ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบแปดจุดหกเก้า จุด เพิ่มขึ้น สิบเอ็ดจุดศูนย์แปด จุดค่ะ
มูลค่าการซื้อขายอยู่ที่ หกหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยหกสิบเก้าจุดหนึ่งห้า ล้านบาท
ส่วนทองคำในประเทศผันผวนพอสมควรนะคะ
เพราะว่าปรับราคาไปถึง หก ครั้งอยู่ในทิศทางขาลงแล้วค่ะ
ปิดตลาดทองคำแท่งรับซื้อ สองหมื่นสองพัน บาท
ขายออกที่ สองหมื่นสองพันหนึ่งร้อย บาทค่ะ

ปิดตลาดเย็นวันนี้ สามสิบห้าบาท สามสตางค์
จากช่วงเปิดตลาดที่ สามสิบห้า บาท ยี่สิบ สตางค์ต่อดอลลาร์
ส่วนน้ำมันดิบเวสเท็กซัสบวกแล้วค่ะ เก้าสิบสาม เซนต์
ปิดที่ สี่สิบห้า ดอลลาร์ หกสิบแปด เซนต์ต่อบาร์เรลนั่นเองนะคะ
ตอนนี้ทั้งเรื่องของน้ำมันก็ดีทองคำก็ดีผันผวนอยู่พอสมควร
ตรวจสอบกันดีค่ะแต่ว่าถ้าอยากที่จะให้แน่ใจ

สำหรับครอบครัวบัวหลวงของเราเป็นประจำเหมือนกัน
วันนี้พบกับทั้งสองท่านค่ะคุณเสริมศักดิ์วงสิทธิโชค
ผู้อำนวยการส่วนงานค้าตราสารหนี้และหน่วยลงทุน
จากหลักทรัพย์บัวหลวงแล้วก็คุณสุดารัฐทิพยเทิดธนา

เมื่อวานนี้ตลาดทุนไทยก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นที่ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบแปด จุด
โดยผู้เล่นหลักที่เป็นฝั่งซื้อสุทธิก็ยังเป็นนักลงทุนต่างชาติ
ที่ยังซื้อต่อเนื่องก็เลยทำให้ดัชนีในหุ้นไทยยังปรับตัวได้ดีขึ้น
ส่วนเมื่อคืนนี้เองนะครับฝั่งดาวโจรเองก็ปรับบวกมาที่ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยหก จุด
ซึ่งสะท้อนถึงตัวเลขนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการจ้างงานนอกภาคการเกษตร
หรือแม้อัตราผู้ว่างงานเนี่ยซึ่งดีกว่าคาดค่อนข้างมากนะครับ
แล้วในส่วนของฝั่งอังกฤษเองนะครับ
เมื่อวานเองเนี่ยนะครับก็ธนาคารอังกฤษนะครับก็ คงอัตราดอกเบี้ยที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ซึ่งก็ผิดคาดนะครับเพราะว่าหลายค่ายเองก็มองว่า
นักวิเคราะห์เองก็มองว่าเอ๊ะธนาคารอังกฤษเนี่ย
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือยังคงอัตราเดิมก็คือที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยนะครับถ้าดูก็คือว่าเอ๊ะเม็ดเงินยังเข้าที่ตลาดทุนนะครับ
เหมือนว่ายังเข้าตลาดสินทรัพย์เสี่ยงนะครับในตลาดหุ้นทั่วโลกก็ดูเหมือนว่าจะได้รับอานิสงส์ตรงนี้หลังจากเกิด Brexit ขึ้นมานะครับ
แต่สิ่งที่สำคัญก็คือว่าอัตราดอกเบี้ยในตลาดนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งไทยทั้งต่างประเทศเนี่ย ตกต่ำมานานนะครับ
แล้วก็อาจจะทำให้ผู้ที่รับดอกเบี้ยเป็นรายรับสำคัญเนี่ยนะครับอาจจะกระทบอยู่ในระยะเวลาที่นานพอสมควรซึ่งตอนนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นผู้จะเกษียณหรือผู้เกษียณเนี่ยนะครับก็อาจจะได้รับผลกระทบตรงนี้นะครับ
คุณสุดารัตน์ครับตอนนี้เนี่ยถ้าสำหรับนักลงทุนนะครับหรืออาจจะยังไม่ใช่นักลงทุนเต็มที่นะครับซึ่งคุ้นชินกับการฝากเงินนะครับแล้วก็รับเงินดอกเบี้ยเพื่อใช้ใช้จ่ายในชีวิตประจำวันเนี่ยตอนนี้กระทบแน่นอนเพราะว่าอัตราดอกเบี้ยเนี่ยถ้าธนาคารพาณิชย์เองก็อยู่ประมาณแค่ ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ในฝั่งของพันธบัตรรัฐบาลเองเนี่ยก็อัตราดอกเบี้ยบ้านเราก็อยู่ประมาณแค่ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองตอนนี้ผู้ฝากเงินหรือผู้ที่ต้องพึ่งพาดอกเบี้ยเนี่ย

กินเองอ่า นะ ต้องชงกินเอง หรือไม่ ก็นานๆที แต่ว่าจริงๆอยากจะแนะนำว่า จริงๆเนี่ยถ้าเรายอมรับความเสี่ยงได้มากขึ้นอีกนิดนึงเนี่ยถ้าแล้วก็มีเงินไม่ได้มากพอที่จะไปหาจ้างที่ปรึกษาทางการเงิน ก็ไปลงกองทุน ลงกองทุนเนี่ยกองทุนมีให้เลือกเยอะแยะเลย ครับ ครับ อืม ครับ
คืออาจจะไปลงทุนเองโดยตรงอาจจะไม่ถนัดหรือมีเวลาไม่มาก ทางกองทุนบัวหลวงเนี่ยบอกว่าเฮ้ยนั้นไปลง
กองทุนเองโอ้กองทุนก็เยอะแยะนะฮะไม่ว่าจะเป็นกองหุ้นตราสารหนี้ commodity ทองคำ แล้วอยากจะเลือกลงทุนเพื่อที่ว่าเฮ้ยเพิ่มผลตอบแทนแต่ว่าไม่
ได้เพิ่มไม่ต้องการเพิ่มความเสี่ยงมากนักนะแต่พอรับได้อย่างนี้เรามีอะไรแนะนำฮะ ก็ต้องแนะนำกองทุนที่เป็นกองทุนรวมผสมนะคะคือมันผสมกันก็คือชื่อก็บอกอยู่แล้วค่ะครับ
ผสมระหว่างสินทรัพย์ที่มันแบบปลอดภัย
อย่างเช่นพวกพันธบัตรหุ้นกู้เงินฝาก

พูดชาวบ้านชาวบ้านก็คือว่าเอ๊ะมีติดปลายนวมลงในหุ้น
ในพวกกองทุนพวกกองทุนพวกกองทุนทองคำหรือว่าพวกกองทุนอสังหาหรือหลีด

ที่กำลัง อะไรเนี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยเราอยากจะแนะนำว่ามันมีกองทุนแบบนี้เหมือนกัน พื้นฐาน

ใช่ค่ะก็คือลงทุนในพวกพันธบัตรแล้วพวกสินทรัพย์ที่ไม่เสี่ยงมาก
ครับ ก็คือไม่ต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และไอ้ที่เหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ก็แบ่งๆกันไป อืม
หุ้นบ้างอะไรบ้างแล้วก็พวกกองทุนพวกนี้ค่ะ
แล้วก็เป็นเหมือนผู้จัดการกองทุนเป็นคนช่วยจัดสรรให้เองเลย
ไม่ต้องมานั่งกังวลว่าเดี๋ยวฉันจะลงอะไรซื้อ เท่าไหร่ดีอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ ครับ อ่า

ส่วนที่เป็นสินทรัพย์เสี่ยงประมาณสักยี่สิบสามสิบ

ตราสารหนี้เขาจะบริหารจัดการยังไง
กองนี้ความผันผวนนะฮะบางคนบอกโอ้โห บอกเฮ้ยมีลงทุนในหุ้นด้วยเหรอ

แต่มันไม่ได้ว่าจะการันตีในอนาคตนะคะ
ก็ได้ประมาณสักมากกว่าเงินเฟ้อก็คือสักสี่
ซึ่งมันก็โอเคสำหรับ
เทียบกับเงินฝากที่ประมาณไม่ถึงหนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับนะครับ
ก็สำหรับผู้ที่จะเตรียมพร้อมเกษียณนะครับ
สำหรับท่านเพราะว่าเงินฝากบางทีตอนนี้อาจจะไม่ตอบโจทย์แล้ว
สำหรับผู้ที่เราจะต้องการใช้เงินในการลงทุนประจำวันเนี่ยนะครับ
ก็พบกันใหม่นะครับในวันสัปดาห์หน้านะครับ
วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ขอบพระคุณมากครับ

ขอบคุณคุณเสริมศักดิ์แล้วก็คุณสุดารัฐด้วยนะคะ
ครอบครัวบัวหลวงของเราเอาง่ายบอกกันตรง
ความพร้อมทั้งใจเตรียมความพร้อมทั้งเงิน
และถ้าพร้อมจะลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงสูงหรือต่ำ